จังหวัดระยองมานะครับหลังจากที่มีเสียงลือเสียงกล่าวขานว่า
มันมีเรื่องลี้ลับอาถรรพ์เกิดขึ้น นะฮะเพราะว่าชุด ค่ะ
อยู่ที่มาพตะพุธจังหวัดระยองเนี่ยมีเสียงล่ำลือบอกว่ามีอยู่คืนวันหนึ่งนะครับ
อ่าซึ่งเราตรวจสอบแล้วคือสิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมาเคาะประตูของป้อมตู้ภัย
บอกว่าเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นให้ไปช่วยหน่อยนะครับ
มีรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะอะไรแบบเนี้ยนะครับบอกจุดด้วยนะ
ว่าถนนตรงเนี้ยตรงเนี้ย ปรากฏว่าพอเขาหันกันมาอีกที
เด็กผู้หญิงคนนี้หายไปแล้ว แล้วก็ไปดูที่จุดเกิดเหตุ
เฮ้ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงจริงอะค่ะรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ
มีผู้ที่ หมดสติ อยู่ที่พื้นถนนสองคนเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ
คนหนึ่งสวมเสื้อสีเขียวอีกคนนึงสวมเสื้อสีขาว
ก็ไปดูปรากฏว่าอ้าวเสียชีวิตกันแล้วก็ชนะสูตรพลิกศพพลิกร่าง
เพื่อจะนำศพไปนะฮะที่โรงพยาบาลปรากฏว่าผู้หญิง
เด็กผู้หญิงที่สวมเสื้อสีขาว คือคนที่มาเคาะป้อมตู้ภัยให้ไปช่วย
ที่บอกว่าให้ให้ไปช่วยช่วยหน่อยหนาวอะนะ ที่มีอุบัติเหตุให้ไปเนี่ย
รถชนช่วยไปหน่อยฝนตกหนาวมาก อ๋อมีน่าถึงบอกว่าหนาวมาก
แล้วมันไม่ใช่แค่คนที่เจอไงคนนึงเนี่ยเขาเจอเด็กมามาเรียก
มาเคาะเรียก ให้ไปช่วย อีกคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าปกติเนี่ย อ่า ค่ะ
เขาจะมีแบบสัมผัสพิเศษมีอะไรแนวแบบนี้อยู่แล้ว
ที่หกอะไรอย่างนี้ นอนอยู่นะ รู้สึกได้ว่ามีเด็กมาขอความช่วยเหลือว่า
เนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ ต้องไปช่วยเขานะเขาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อืม แต่ว่านอนหลับอยู่ด้านในนะ ก็เลยลุกออกมาแล้วมาถามเพื่อนว่า ค่ะ
เอ๊ะมีอุบัติเหตุมีใครมาแจ้งอะไรไหมเนี่ยเพื่อนบอกนี่ไงมีเด็กผู้หญิงมาแจ้ง
เอาไปไปไปด้วยกัน ก็เลยไปด้วยกันแล้วก็เจออย่างที่บอก โอ้
นี่ยังไม่พอ อีกคนนึง ยังอีกเหรอคะ สามคนแล้วเหรอ?
คนนี้บอกว่าได้รับโทรศัพท์มาแจ้งอุบัติเหตุ โทรศัพท์เลยเหรอ?
เป็นเสียงเด็กโทรมา แต่พอไปถึงจุดถามว่าเอ๊ะใครเป็นคนโทรไปแจ้งเนี่ย
ไม่มีใครแสดงตัว เอาสิ เออ อืม
เห็นไหม เสียชีวิตสองศพนะฮะ สรุปคือ

ไม่มีคดีพลิกครับเพียงแต่ว่าแล้วใครเป็นคนไปแจ้งทั้งโทรแจ้งไปหาและ
เหมือนกับไปเข้าฝันทั้งเคาะเรียกอะไรด้วยแล้วหายไปไหน
ถ้าเป็นคนจริงจริงหายไปไหน วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่สำนักงานหน่วยกู้ภัย
หลวงปู่ทิมอิสริโกมาพตะพุธจังหวัดระยองนะครับ
เหตุการณ์เนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อสิบสี่กันยายนนะครับ
ที่เจอเรื่องแปลกอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ
คุณนฤทธิ์ก็ไปถามเรื่องนี้กับทีมกู้ภัยที่เจอเหตุการณ์นะฮะ
นายวิสันนามสงสาร กู้ภัยที่เจอเหตุการณ์ประหลาดในวันนั้นนะครับ
เขาบอกว่าวันนั้นประมาณตีห้าครับนอนหลับอยู่
อยู่มีเด็กผู้หญิงผมสั้นเสื้อสีขาวมาเคาะกระจกของป้อมสำนักงาน
ก็สะดุ้งตื่นเปิดประตูไปถามว่ามีอะไร
เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่ามีอุบัติเหตุรถชนขอให้ไปช่วยหน่อย
ตอนนี้ฝนตกหนาวมากระหว่างนั้นเพื่อนก็เดินมาพอดี
ก็หันหลังไปหาเพื่อนบอกว่ามีเหตุหันกลับมาอีกทีนึง
เด็กผู้หญิงผมสั้นคนนี้หายไปแล้ว ก็รีบขับรถไปที่เกิดเหตุกัน
ตามที่ได้รับแจ้งนะครับก็ไปกันทั้งหมดเนี่ยห้าคนด้วยกันนะฮะ
ตามจุดที่ได้รับแจ้งมานะครับ นี่ ปรากฏว่าไปตรวจสอบเหตุจักรยานยนต์ชนท้ายรถเนี่ยนะครับ นี่
เด็กผู้หญิงสองคนนอนคว่ำหน้าทับกันอยู่คนแรกสวมเสื้อสีเขียว
หงายอยู่ที่พื้นส่วนอีกคนนึงสวมเสื้อขาวนอนคว่ำหน้า
พลิกร่างขึ้นมาดูเฮ้ยถึงกับช็อก
ก็กราฟิกที่เราทำเมื่อสักครู่นี้คุณคุณที่เป็นกู้ภัยอะถึงกับถอยหลังกรูดกรูดออกมาเลยอะ ใช่
เพราะว่าผู้หญิงที่นอนคว่ำหน้าเสื้อสีขาวที่พลิกขึ้นมาเนี่ย
คือคนที่ไปเคาะประตูสำนักงานเมื่อกี้นี้
คุณวิสันบอกว่าโอ้โหตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ทำงานเป็นกู้ภัยมาสิบห้าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เป็นวิญญาณที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยตาย ก็เลยมาขอความช่วยเหลือ อืม จะเดินไปตามเพื่อนพอดีเพื่อนเดินออกมา แล้วนึกว่าไปห้องน้ำผมเลยเดินไปดูไม่เจอแล้ว
ไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ ไม่รู้มาไงด้วย
ไปถึงมันมีสองศพ ศพศพบนทับอยู่
น่าจะคนคนซ้อนนะครับคนขี่อยู่ คนขี่เนี่ยน่าจะคนที่มาตาม
คนขี่ก็ตอนพลิกศพขึ้นมาใส่เสื้อขาว
คล้ายคล้ายคนที่ตายเลยครับ
มีกู้ภัยที่หลังเกิดเหตุนะครับ ชื่อว่านางสาวมริวัลคนแคล้วเนี่ย
พอเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ได้โทรไปแจ้งผู้ปกครองของน้องที่เสียชีวิตนะ
ผู้ปกครองที่รับสายเนี่ยยังไม่เชื่อว่าลูกของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะ
บอกว่าลูกเนี่ยยังนอนอยู่ในบ้าน พอวางสายไปดูลูกสาวในห้อง
อ้าวลูกไม่อยู่ในห้องแล้วไม่รู้ว่าออกจากบ้านไปตอนไหน
แล้วปรากฏว่าในวันเกิดเหตุนะฮะคือวันเกิดพอดีนะครับ
เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยตายในวันเกิดสิบสี่กันยายนแล้วอายุสิบสี่ปีพอดี
พี่อีกคนนึงโทรไปโทรไปบอกพ่อแม่เขาว่าลูกเขาเสียชีวิตแล้วอะไรประมาณนี้
แล้วเขาไม่เชื่อลูกผมจะเสียได้ไงลูกผมนอนอยู่บ้านอะไรประมาณนี้

ใช่แล้วเขาไปเปิดดูก็มีแต่ผ้าห่มกับหมอนที่อย่างนี้
หน้าเขาจะหนีออกมาเที่ยวนี่แหละแล้วก็เด็กอะกำลังเด็กกำลังเที่ยวอายุสิบ
สามสิบสี่เลยค่ะ สั้นไม่อยาก
ผมสั้นค่ะผมสั้นผมสั้นทั้งสองเลยค่ะผมสั้น
น่าจะเสียคาที่อะคาที่เลยเพราะว่าจับที่จะจรดูแล้วจับสามสี่รอบอะ
เพื่อความแน่ใจเพราะว่าน้องเขาไม่มีเลือดอะอีกคนนึงมีเลือดนิดเดียวอะไรประมาณนี้
หนูไปถึงเกินเหตุพี่อีกคนนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยคนเดียวกันเลยที่ว่าไปเรียกประมาณนี้
อันนี้ก็แล้วแต่คนเชื่อไม่เชื่อนะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้เชื่อ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ถนนสายมาบยาที่มาพตะพุธจังหวัดระยองนะครับ
แต่ทีนี้พอเรื่องโอ้โหเป็นข่าวดังออกไปเนี่ยนะ

เธอเนี่ยเป็นคนไปเคาะประตูเรียกที่ป้อมในวันนั้นเอง

แต่วันนั้นเธอก็ใส่ชุดดำด้วย

พอพี่เขามาฟังแล้วก็เห็นเขาเดินไปข้างหลังกัน

ก็ก็ไปออกไปไม่ใช่ผี

แต่ว่าคนนี้เขาแค่โพสต์มาบอกไง

ไงคือนอกจากคนนี้เขาจะเปิดเผยตัวตนจริง

แต่หลายคนคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาทั้งในเฟซบุ๊คไลฟ์